สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่คุณทัศนัยเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ผมคิดว่าไม่ควรจะให้เรื่องนี้ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ควรจะให้ความสำคัญว่านี่เราจะทำยังไงกับคนประเภทนี้
ซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะรายนี้หรอกครับ ผมย้อนให้ดูคลิปที่ว่านั้นอีกทีหนึ่ง
ออกอากาศไปแล้ว เมื่อเช้า วันอาทิตย์ แต่คนไม่ได้ดูอาจจะมีอยู่
นี่ท่านดูสิครับ ผู้หญิงคนที่โพสต์รูปนี้บอกว่า
โดยสารรถจาก ด่านนอกภูเก็ต ไปสงขลาเป็นรถทัวร์เอกชน แล้วก็ เธอนั่งอยู่ข้างหลังคนขับ
นั่งอยู่บนตักขณะขับรถทัวร์มีผู้โดยสารเต็มคัน
แล้วเท่านั้นยังไม่พอ ให้ลูกอายุ เจ็ดแปด ขวบเนี่ย
บังคับพวงมาลัยจับพวงมาลัยด้วยครับ
แล้วตัวเองก็เอาแท็บเล็ตมาวางบริเวณพวงมาลัย
เปิดวีดีโอคอลคุยกับเมียทางบ้าน

แล้วปรากฏว่า ผู้หญิงคนนี้เขาดูไปสักพักหนึ่ง

ขอลงเลยทั้งทั้งที่ยังไม่ถึงที่หมาย

เดชบุญที่มันไม่เกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าทำได้ยังไงล่ะเนี่ย

นี่เป็นการประมาทที่เรียกว่า

แล้ว เรื่องนี้มันจะจบยังไงครับ
แน่นอนก็มีการเรียกมาเตือนว่าไม่เหมาะสม

ลักษณะนี้ถ้าเป็นต่างประเทศติดคุกครับ

เพราะนี่คุณเท่ากับจงไม่ใช่อะ
ประมาททำให้เกิดโศกนาฏกรรม
ถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้น

แล้วจะมาปรับกันแล้วก็จบกันไป

ใครทำแบบนี้โทษหนักติดคุก
คนที่ได้รู้ได้เห็นเขาจะได้เข็ดหลาบว่าอย่าทำนะ
เห็นไหมทำแล้วติดคุก
แต่นี่กฎหมายบ้านเราก็คงอย่างที่ว่านั่นแหละ

ปรับกี่ตังค์ไม่รู้ผมไม่ได้ตามข่าว
แต่ผมไม่อยากให้เรื่องนี้ผ่านเลยไปเฉย
เพราะเรารู้อยู่นี่ครับว่า

ปีหนึ่งเราตายเป็นสองหมื่นกว่าราย
เป็นประเทศเดียวที่คนตายบนท้องถนนมากที่สุดในโลกครับ

แล้วนี่ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่โพสต์ขึ้นมานะ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรขึ้น
รถชนคนเจ็บคนตาย
ก็ไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุที่รถชนกันเพราะอะไร
เพราะไม่มีใครที่จะมาบอกเล่าให้คนได้รับรู้ได้
ไม่มีใครมาให้สัมภาษณ์ไม่มีใครเอาคลิปมาโพสต์แบบนี้
นี่เดชบุญที่มันยังไม่เกิดเหตุไง
ถึงได้รู้ว่าอ๋อ มันกล้าทำอย่างนี้เฉลอครับ

รถเก๋งคนเดียวขับเนี่ยคนขับคนเดียวมีลูกเนี่ย
เขายังไม่ค่อยกล้านี่คนคนทั้งคัน
ท่านคิดดูสิ เอาชีวิตคนโดยสารทั้งคัน ไปเสี่ยง
ไปเสี่ยงอย่างนี้ถือว่าเสี่ยงที่สุด
แล้วไม่รู้สึกรู้สาอะไร

ผมถึงบอกว่าเรื่องแบบนี้ มันไม่ควรจะปล่อยให้ผ่านไปเฉย
กรมการขนส่งทางบก ตำรวจ ใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
จะรับปากได้ไหมล่ะครับว่าจะกวดขันกับเรื่องแบบนี้
แล้วจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องแบบนี้
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุขึ้นมาอีก
เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยพูดไปก็ ก็แค่นั้นน่ะ

แต่ตอนหลังเนี่ยมันเกิดเพราะมีโทรศัพท์มือถือมาเกี่ยวข้องเยอะ
มันไม่มีตัวเลขบอกชัดหรอกครับ
แต่ว่ามีนายตำรวจผู้ใหญ่ ระดับผู้กำกับระดับผู้บังคับการเนี่ย
วันก่อนท่านฟังที่ผมพูด แล้วท่านโทรมาบอกผมว่า
เห็นด้วยว่าให้ลนรงค์เรื่องนี้
เพราะเวลานี้เวลาไปสอบถาม ตำรวจสอบสวนบนโรงพักอะ
ที่เวลารถชนกันแล้วมาขึ้นโรงพักอะ
มีเยอะเลยครับ ที่เกิดเหตุเพราะว่า ประมาทโทรศัพท์มือ
โทรศัพท์ไปขับรถไปก็ไปชนท้ายเขาตกลงกันไม่ได้ขึ้นโรงพัก
เดี๋ยวนี้หนักเข้าไปอีก โทรศัพท์นั้นเรื่องเล็กไปแล้วครับ
เล่นไลน์ฮะ ก้มลงอ่านไลน์ แล้วหนักไปกว่านั้นก้มลงอ่านไลน์แล้ว
พิมพ์ข้อความส่งไลน์ตอบขับรถไปด้วย แล้วก็มีปัญหากัน
แล้วก็ต้องขึ้นโรงพัก มีอยู่บางรายตำรวจบอกว่าทะเลาะกัน
เกือบจะยิงกันเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ไอ้คนข้างหน้า อ่านไลน์ส่งไลน์
รถเนี่ยเคลื่อนไปตั้งนานแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ไปไหน
พอเขาบีบแตรปิ้นก็ขยับไปนิดนึง แล้วพอไปรถไปติดอยู่ข้างหน้าเอาอีก
เล่นไลน์ส่งไลน์อีก ไอ้คนข้างหลังก็บีบเป็นครั้งที่สอง
คนแรกกระโดดลงมาจะมีเรื่องกันแล้วก็ถึงโรงพักไอ้คนที่ถูกบีบแตร
โมโห แล้วตัวเองเนี่ยทำผิดแท้ๆเรื่องแบบนี้เนี่ยไม่มีประเทศไหนเขาปล่อยให้ทำกันหรอกครับ
ใครควรจะทำยังไงไม่ให้เกิดสภาพอย่างนี้ครับกฎหมายเราก็มีนะครับ
แค่พูดโทรศัพท์เนี่ยยังผิดกฎหมายเลยไอ้นี่อ่านไลน์ต้องใช้สมาธิก้มก้มเงยเงย
ก้มเงยเงย แล้วเดี๋ยวก็ไปชนเขา เอ๊ะแล้วทำไม ทำไมเราถึงปล่อยให้มีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้น
ผมถึงบอกว่า เรื่องที่โชเฟอร์ คนที่ว่านี้ ที่เป็นคลิปเป็นข่าวเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นเรื่องที่ปล่อยเลยตามเลยแล้วไม่เกิดอะไรขึ้น
ผมอยากให้คลิปนี้นำไปสู่ การกวดขันเปลี่ยนแปลงเอาจริงเอาจัง
เพื่อทำให้คนที่ขับรถได้เห็นว่าถ้าทำอย่างนี้ติดคุก หรือโทษปรับแรง เจ้าของรถต้องรับผิดชอบด้วย โยงไปถึงเจ้าของรถให้ได้
เพราะถ้าเจ้าของรถต้องรับผิดชอบเนี่ยเจ้าของรถเวลา รับคนขับรถเนี่ยเขาจะต้องมากำชับว่าเฮ้ย
เอ็งอย่าทำอย่างนี้นะ ถ้าเอ็งทำข้าไล่ออกนะ เพราะว่ามีเรื่องขึ้นมาข้าโดนด้วย
ต้องเอาให้ถึงเจ้าของรถครับ เพราะว่าถ้าเจ้าของรถเอาจริง คนขับที่เป็นลูกน้องเขาเป็นลูกจ้างเขาไม่กล้าทำอย่างนี้หรอกครับ
นี่ก็อย่างที่บอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้ผ่านไปเฉยๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า มีไลน์ที่ส่งกันในไลน์
และไม่รู้จริงหรือไม่จริงที่บอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะมีใบขับขี่อัจฉริยะแล้วนะ ก็คือเอาใบขับขี่โหลดใส่มือถือแทนใบขับขี่ แล้วประมาณปีหน้าเนี่ยไม่ต้องพกใบขับขี่แล้ว
ถ้าตำรวจขอดูใบขับขี่เปิดจอโทรศัพท์มือถือให้ดูเลย ถามว่าจริงหรือไม่จริงผมเห็นข่าวฉบับเห็นข่าวนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อเช้าจริงครับ
คุณพีรพลถาวรสุภเจริญ บอกว่ากรมการขนส่งทางบกเตรียมจะนำระบบใบขับขี่อัจฉริยะมาใช้เพื่อตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ในรูปแบบใบขับขี่ดิจิตอลเสมือนจริงทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
แล้วก็จะใช้ควบคู่ไปกับใบขับขี่รูปแบบเดิมได้ แล้วพอถึงจุดหนึ่ง
ก็ไม่ต้องมีใบขับขี่ ไม่ต้องมีใบขับลืมไม่เป็นไรหรอกใช้มือถือ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของ กรมการขนส่งทางบก
ที่ใช้เทคโนโลยีมาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนครับ
โลกยุคนี้ อะไรที่จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชน
อะไรที่ประชาชนไม่จำเป็นต้องพกต้องถือต้องไม่ต้องแล้วครับ
หรืออย่างน้อยอีกปีหกสี่ ต้องเกิด หกสามเนี่ยต้องเกิดแล้ว
ถ้าหน่วยราชการทุกหน่วยปรับว่าทำยังไงคนถึงจะ อำนวยความสะดวกให้มากที่สุด
นั่นเป็นผลประโยชน์เป็นอานิสงส์ของเทคโนโลยีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
อันนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าบางทีเราติดต่อราชการเอกสารต้องเป็นปึ้งเลยฮะสำเนาเต็มไปหมดเลย
ต่อไปเนี่ย ไปหน่วยราชการให้น้อยที่สุดดีที่สุด ง่ายเลย ครับ ค่ะ
ไม่ต้องไปเขตไม่ต้องไปอำเภอไม่ต้องไปสารกลางไม่ต้องไปกรมที่ดิน
คุณทำยังไงก็ได้ เออนั่นแหละ มันต้องมาสู่ยุคนั้นละที่เดียวจบได้ไหม นะฮะ
ครับ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ ค่ะ